เป็นนักท่องเที่ยวจากสุราธานีไปเที่ยวที่อ่างศิลาชนบุรี
จะไปจอดซื้อไก่ย่างแต่ดันไปจอดหน้าร้านขายปูต้ม
เจ้าของร้านก็เลยออกมาด่าบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้

แต่ว่าเรื่องนี้เราจะต้องฟังทั้งสองฝ่าย
เราไปติดตามมาให้แล้วแต่อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
จอดไม่ได้แล้วมาถ่ายทำไม

แต่ไปจอดหน้าร้านแต่ไม่ได้ซื้อของในร้านเขา
ไปซื้อไก่ย่างร้านข้างเนี่ยนะคะ
แล้วคนที่เดินออกมาและปรากฏในคลิปที่เห็นชัดที่สุด
เป็นเจ้าของร้านขายปูต้ม
ที่ออกมาด่านี่แหละเขาบอกว่าเป็นการทะเลาะกัน

มันเป็นทางสาธารณะเป็นที่สาธารณะไม่ได้เหรอ?
คือจอดไม่ได้เหรอทำไมถึงจะจอดไม่ได้ล่ะ
จอดแค่ขวางหน้าร้านเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ให้ความเป็นธรรมนะคะ
ต้องฟังทุกทุกส่วนนะคะไปที่ร้านนี้เลย
แล้วก็เจอคนที่ปรากฏในคลิปเจ๊ต้อค่ะ
ชื่อร้านคือเจ๊ต้อขายปูต้ม
จุดนี้คือริมถนนสุขุมวิทย์อ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
เจ๊ต้อนี่ชื่อจริงนางสาวประนอมธีระทีพอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ๊ต้อชี้ให้ดูหน้าร้านตรงที่จุดเกิดเหตุเลย
เขาบอกว่ามีรถตู้มาจอดขวางนะคะ
บอกว่าเธอเนี่ยเปิดร้านนี้สิบปีแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น
มีรถตู้มาจอดหน้าร้านแต่ไม่ได้ซื้อของในร้าน
ลูกจ้างก็เลยเดินไปบอกว่าพี่พี่จอดไม่ได้นะเท่านั้นแหละค่ะ
ฝ่ายคนที่เอารถมาจอดคมขู่ว่าที่สาธารณะ
ทำไมจะจอดไม่ได้เดี๋ยวไปแจ้งความเลย
และหลังจากนั้นก็ส่งเสียงโวยวาย
ด้วยความเป็นเจ้าของร้านมีปัญหาอะไรกันหน้าร้าน
ก็เลยเดินออกไปดูไปช่วยเจรจาเธอบอกแบบนี้นะ
แต่ในขณะที่ช่วยเจรจาอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่ดีค่ะ
ด่ากลับมาว่าทานโทษนะคะต้องอ่านตามนี้เลยนะคะ
อีประสาทเดี๋ยวตบปากเลยบอกแบบนี้นะคะ
เธอก็เลยโมโหก็เลยเกิดการด่ากลับที่ปรากฏในคลิป
และยืนยันว่าคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้
มันเป็นช่วงหลังของเหตุการณ์แล้ว
ช่วงแรกที่มีการเจรจากันพูดจาดีกัน
ทำไมไม่ถ่ายไว้บ้างแล้วไม่เอามาเผยแพร่บ้างเนี่ยนะคะ

แล้วก็พอไปพูดเขาดีเขาก็มีอารมณ์เหมือนนักเลงอะค่ะ
เขาก็ด่าเจ๊ต้อว่าอีประสาทค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอีนี่เดี๋ยวตบปากเลย
อย่างนี้ค่ะแล้วก็บุกมาในร้านด้วยค่ะ
ที่เขาถ่ายตอนหลังนี่ถ่ายภายหลังไง
ใช่ค่ะแต่ถ่ายตอนที่เจ๊ต้อมาโหอะค่ะโปรดเห็นใจเจ๊ต้อ เราค้าขาย เราเราค้าขาย

เจอเหตุการณ์แบบนี้

อ้าว ฟังเจ๊ต้อแล้วฟังอีกฝ่ายหนึ่งหน่อยนะคะ
คนที่เขาลงคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะ

เขาเล่าแบบนี้บอกว่าวันอาทิตย์ร้านอาหารแถวอ่างศิลาเนี่ย
ถ้าใครเคยไปก็จะรู้ว่าหาที่จอดรถยากมาก
วันนั้นตัวเองขับรถไปหาของกิน
แล้วก็วนอยู่แถวนั้นไปเจอร้านขายไก่ทอด
อยู่ตรงข้ามกับร้านเจต้อ
เห็นว่าหน้าร้านมีที่ว่างอยู่
ก็เลยเอารถเข้าไปจอดเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปซื้อไก่ทอดอีกที
แต่เจ้าของร้านเนี่ยเดินออกมาต่อว่า
ไล่ให้ไปจอดที่อื่นโดยไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
เขาย้ำแบบนี้นะไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยนะ
ในใจจะไม่เข้าใจว่าที่สาธารณะทำไมถึงจะจอดไม่ได้
แต่ก็ตอบไปว่าขอไปซื้อไก่ทอดแป๊บเดียว
ระหว่างที่ซื้อไก่ก็บ่นกับแม่ค้าขายไก่ทอดว่า

โดยไม่รู้ว่าคู่กรณีเดินตามมาได้ยิน
จนเจ้าตัวก็คือเจ๊ต้อของขึ้น
ตามที่ปรากฏในคลิปเขาบอกแบบนี้นะ

รับว่าตัวเองก็เป็นคนต่างถิ่น
แต่มองแล้วว่าเป็นทางสาธารณะมันก็ต้องจอดได้
แล้วแถมไม่มีเส้นขาวเหลืองหรือว่าขาวแดงมันจอดได้แน่นอน
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ
ฟังเสียงคนขับรถที่เอาไปจอดจุดนี้หน่อยค่ะ
เป็นถนนสาธารณะสี่เลนใครสามารถก็จอดได้ถูกไหมครับ
ถ้ามีป้ายว่าห้ามจอด ห้ามรถบัสห้ามรถตู้ห้ามรถทุกชนิดจอด
อันนี้คือเป็นสถานที่ต้องห้ามห้ามจอด
แต่นี่ไม่มีป้ายอะไรแม้แต่แต่นิดเดียวเลยครับ
ตรงอื่นก็มีรถจอดปกติขี่เมะมีตรงนั้นที่มันว่าง
ผมแค่รถเข้าไปจอดนะครับแล้วก็เกิดเรื่องแค่นั้นเองครับ
ผมมาจากต่างถิ่นเนี่ยผมจะรู้ไหมว่าหน้าบ้านคุณไม่ให้จอด
แต่ถ้าผมไปจอดไว้ว่าใช้เวลานานหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง
เขาติดต่อผมไม่ได้อันนี้คือผมจอดเกะกะหน้าบ้านคุณหน้าร้านคุณจริง
แต่นี่ผมแค่จอดใช้เวลายังไม่ถึงหนึ่งถึงสองนาที
เพื่อจะไปซื้อไก่ทอดคุณก็เดินมาใส่ผมแบบนี้ครับ
คนที่เขาเอาคลิปมาลงไว้เนี่ยนะคะเขาก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ที่อ้างว่าไปเที่ยวอ่างศิลาแล้วไม่มีความสุข
ไปทะเลาะกับเจ้าของร้านขายของเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าที่คลิปเอาไปลงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาทำให้พื้นที่
สถานที่เสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่าคลิปดังกล่าวคือลงไปตามข้อเท็จจริง
และอยากให้เรื่องทั้งหมดจบลงด้วยดี
ต่างฝ่ายจะได้กลับไปทำงานของตัวเอง

หรือว่าเชิญตัวไปไกล่เกลี่ยกับคู่กรณี
ยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อะคลิป
คลิปนี้เราติดตามทั้งสองฝั่งมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ